สถานการณ์ที่เราทุกคนตอนนี้ติดตามกันอยู่อย่างใกล้ชิด
ก็คือสถานการณ์ของพายุโนรู
ซึ่งตามรายงานเนี่ยจะเข้าไทยคืนนี้ช่วงประมาณสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ
ก็ต้องบอกว่าด่านแรกที่จะเป็นจุดที่รับพายุลูกนี้ในประเทศไทย

ซึ่งตอนนี้มีรายงานบอกว่าฝนมาแล้ว ลมก็มาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใช่
เราจะไปดูบรรยากาศสดค่ะกับคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำมูลฝั่งอำเภอวารินชำราบนะคะ

ที่อำเภอวรินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
นี่คือพายุของพายุโนรู
แต่นี่คือเป็นพายุส่วนหัวเท่านั้นนะครับ

ยังไม่เข้ามาในพื้นที่แต่อย่างใด
แต่ตอนนี้ชาวบ้านได้รับผลกระทบกันแล้วครับ
และตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงจากเมื่อเช้านี้
รายงานเมื่อตอนเที่ยงเนี่ยประมาณยี่สิบถึงสามสิบเซน
บริเวณฝั่งด้านหลังของผมคุณผู้ชมครับ

ด้านฝั่งนู้นที่เป็นตลาดสดเทศบาลสามนั้น
ก็คืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้ฝั่งทางด้านของผมอยู่วารินชำราบนั้นน้ำท่วมสูงแล้วนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่ได้รับรายงานว่าฝั่งอำเภอเมืองนั้น
ก็มีระดับน้ำเริ่มเอ่อท่วมแล้วเช่นเดียวกัน
แต่ก่อนหน้านี้ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูครับ

มีรถของชาวบ้านยังสามารถเข้ามาได้อยู่
แต่ตอนนี้ไม่สามารถเข้ามาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
วารินชำราบและอุบลรัชธานีฝนตกมาอย่างหนักไม่มีหยุดพัก
โดยตกแบบนี้มาตั้งแต่ตีหนึ่งของเมื่อคืนจนถึงตอนนี้
ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลนั้นเพิ่มสูงขึ้น
บ้านเรือนของชาวบ้านอยู่ริมฝั่งตอนนี้น้ำท่วมชั้นหนึ่งถึงชั้นสองไปแล้ว
ทำให้หลายคนต้องตัดสินใจว่าช่วงเย็นของวันนี้
จะยอมอบพยพไปอยู่ที่พักพิงชั่วคราวก่อนหรือจะยังคงเฝ้าอยู่ที่บ้าน
เพราะหากน้ำท่วมสูงไปมากกว่านี้ความช่วยเหลือหลังจากนี้

ก่อนหน้านี้ชาวบ้านยกหนีน้ำมาอยู่ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตย

แต่ตอนนี้ปรากฏว่าระดับน้ำมูลนั้นสูงกว่าที่ทางการคาดไว้คุณผู้ชม
รินชำราบตอนตอนเกิดที่น้ำท่วมหนักในเต็นท์ที่พักเนื่องจากจุดที่เต็นท์ที่พักบริเวณนี้เป็นพื้นที่ต่ำทำให้เกิดน้ำขังรอระบายจึงเตรียมอพยพหนีน้ำขึ้นไปอยู่ใกล้สำนักงานเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบแล้วซึ่งเป็นที่สูงจะได้ไม่ถูกน้ำท่วมเต็นท์ซ้ำอีกสำหรับวันนี้คุณผู้ชม
ระดับน้ำในแม่น้ำมูลนั้นสูงถึงแปดเมตรเจ็ดสิบสามเซนติเมตร
โดยสูงขึ้นจากเมื่อวานประมาณสิบสี่เซนติเมตร
ทำให้มีน้ำล้นตลิ่งอยู่ที่ความสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร
และบางส่วนนั้นท่วมสูงกว่าสองเมตรแล้วนะฮะ
ก่อนหน้านี้ผมได้พูดคุยกับลุงเมียงครับ
ซึ่งเขาพักอาศัยอยู่ที่ชุมชนหาดสวนยา

ชั้นหนึ่งของบ้านแกนั้นถูกน้ำท่วมไปทั้งหมดแล้ว
ต้องหนีขึ้นไปอยู่ชั้นสองกับหมาอีกเจ็ดตัว
ว่าตอนนี้เต็มทั้งหมดแล้ว
ทำให้จำใจต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน
ซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดเอาสิ่งของมาช่วยเหลือ
ตัวเองนั้นก็เป็นแผนของคนอื่นของชาวบ้าน
ลำบากกับน้ำท่วมครับ เขาท่วมชั้นสองครับ
ผม ไปไม่ได้แล้วครับ ไม่มีที่อยู่แล้ว
ตรงนี้ที่มันอยู่ใกล้บ้านที่สุดเนี่ยเขาอยู่กันไปหมดแล้วใช่ไหม เออ ครับ แต่ไม่เหลือครับแถวนี้เขาก็ได้ย้ายอยู่ครับ อยู่ไก
อยู่กว่าหนึ่งร้อยครัวเรือนซึ่งพื้นที่นี้มีหลายชุมชนนั้น
ต้องเรียกได้ว่าถูกตัดขาดคุณผู้ชมครับพอน้ำท่วมสูงเป็นหนึ่งเมตร
จะต้องใช้เรือในการสัญจรเท่านั้นและตอนนี้กลายเป็นชุมชนเกาะกลางน้ำแล้ว
ชาวบ้านที่ยังไม่ตัดสินใจอบพยพและยังอยู่ที่บ้านก็ต้องไปอาศัยที่อยู่ชั้นสองก่อนนะครับ
ชั้นหนึ่งนั้นถูกน้ำท่วมทั้งหมดเหตุผลหลักที่ยังไม่ยอมอพยพ
เขาบอกว่ามีเหตุผลเดียวคือทรัพย์สินและสิ่งของกลัวหายรวมไปถึงกลัวเสียหายด้วย
ซึ่งหลายหลังคาเรือนนั้นยังมีสัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ยังไม่สามารถที่จะปล่อยทิ้งไปได้คุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่าสิบสี่อำเภอ
น้ำยืนทุ่งอุดมน้ำขุ่นม่วงสามสิบตานสูงเขื่องในดอนมดแดง
อำเภอชาติการอำเภอพิบูรมังสาหารและอำเภอสว่างวีรวงศ์
โดยมีเทศบาลที่ถูกได้รับผลกระทบนั้น หกสิบเก้า เทศบาล
สามร้อยเก้าสิบหก ชุมชนชาวบ้านนั้นได้รับผลกระทบสองร้อย
ขออภัยครับ สองพันหกร้อย ครัวเรือนหรือกว่า เก้าพัน
เป็นเพียงส่วนหัวเท่านั้นที่กำลังเคลื่อนผ่านมาทางการคาดการณ์ว่าวันนี้อาจจะมา
หนึ่งถึงสองทุ่มของวันนี้ส่วนกลางของพายุอาจจะถึงที่นี่แล้วและชาวบ้านนั้นจะต้องเตรียมความพร้อมในการอบพยพ
และก็รับมือนั่นเองครับนี่คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณภูริพัฒน์ค่ะ ก็เกาะติดอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะคะ
อันนี้คือส่วนต้นของพายุนะคะศูนย์กลางยังไม่เข้ามา
และอย่างที่คุณภูริพัฒน์บอกว่า หนึ่งถึงสอง ทุ่มมันอาจจะเร็วกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้ด้วยนะคะ
ก็ต้องประเมินสถานการณ์กันนะคะ เท่าที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยก็เต็มที่แล้วค่ะ บางจุดเนี่ยสองเมตรเลยทีเดียวค่ะ
คุณคุณภูริพัฒน์รายงานก็ระวังเรื่องกระแสไฟด้วยนะครับ